ครับปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับตลาดหุ้นของไทยเมื่อวันนี้
สามารถบ่งบอกอะไรให้กับนักลงทุนได้บ้าง
คุณผู้ชมจะควรจะถือแบบยาวหรือว่าจะเทรดเอากำไรแบบสั้น

มาฟังการวิเคราะห์จากคุณสินทนันบุญยอดครับ
มาคุยพร้อมกันกับคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย
นักวางแผนการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง

ช่วงนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารทางการลงทุนกันนิดหนึ่งนะครับ
เรามาเริ่มกันในส่วนของตลาดต่างประเทศก่อนละกันครับพี่เนท
เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยคือวันวันวันก่อนตลาดอเมริกาปิดไป ครับผม
วันประธานาธิบดี
เออ แล้วเมื่อคืนนี้เปิดมาเนี่ย

เลยนะฮะ โอ้ ค่อนข้างเยอะนะ

แต่ก็ยังไม่เยอะเท่าพันจุดช่วงก่อนนะ

อันนี้ สองร้อย กว่าจุด ซึ่งถ้ามาดูหุ้นรายตัวเนี่ย

นี่คือเป็นหุ้นใหญ่นะและ สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าคิดเป็นมูลค่าบริษัทที่หายไปนี่มันเยอะมากนะครับ
ถือว่าได้น้อยกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ นะครับ อืม
ซึ่งสาเหตุเนี่ยไม่ต้องไปสืบสาวเราเรื่องเลยฮะ
เพราะว่าดูจากราคาหุ้นก็เห็นว่าหุ้นที่มันบวกสวนมาเนี่ย

นี่เขาบอกว่าหลักๆเนี่ยเกิดจากผู้บริโภคเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมครับ ใช่ฮะ

ก็เริ่มเปลี่ยนแล้วแล้วล่าสุดก็ข่าวที่ทุกคนตื่นในปีที่แล้วก็คือครับ
เขาจะเริ่มทำร้านแบบคล้ายๆสะดวกซื้อ อเมซอนโกไง อ๋อ เริ่

เริ่มมีแบบทำรีเทลที่แบบมีร้านจริงไม่ใช่แค่บนอินเทอร์เน็ตอย่างเดียว
นั่นคือเทรนด์ของในยุค๔๐นะครับ
เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยจากชีวิตออนไลน์แล้วเนี่ย จะลิงก์เข้ากับสู่ ครับ
เขาเรียกว่าใกล้ชิดชีวิตคนมากขึ้นนะหรือลักษณะของ physical
ผมว่าก็เป็นเรื่องที่คือไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ต่างประเทศนะฮะ

เพราะปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ ช้อปปิ้งออนไลน์ครับ

แล้วมันสะดวกดีนะฮะเราอยู่ที่บ้านช้อปปิ้งก็ก็แก๊กแก๊ก
กลางวันทำงาน ใช่ไหม กลางคืนกลับบ้านนั่งช้อปปิ้งไง นะครับเออ ครับอืม

เออเดี๋ยวนี้มาส่งแป๊บเดียวด้วยนะ วันสองวันมาถึงแล้ว แป๊บเดียวด้วยนะครับ
ก็เป็นอีกพฤติกรรมหนึ่งของที่ผมผมเชื่อว่าไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย ทั่วโลกนะครับครับ

หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อวานนี้ที่บวกหนักๆก็จะเป็นฝั่งยุโรปนะครับ

เปอร์เซ็นต์ นะ นะครับก็ทางตอนนี้ก็สลับดูแล้วสลับขึ้นขึ้นลงลง อืม ใช่ครับ

คือปีก่อนๆเนี่ยเวลาหุ้นไทยซื้อขายปริมาณซื้อขายกันสัก สี่หมื่น ห้าหมื่นเนี่ย

แต่พอปีนี้ สี่หมื่น นี่เหมือนเป็นเรื่องธรรมดา

เหมือนตลาดก็ไม่ได้ผันผวนอะไรมากนะครับ
ถ้าเกิดมาดูปริมาณการซื้อขายหุ้นส่วนใหญ่ก็เป็นหุ้น ซี พี ออฟ
ปตทนี่ก็เห็นว่าจะมีการแตกพา
ปตทนี่ก็ราคาใกล้ๆห้าร้อย
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดแตกพาร์ลงไปก็ราคาอาจจะเหลือ ห้าสิบ บาท

คือราคาหุ้นลดลงแต่จำนวนหุ้นในพอร์ตเราก็จะเพิ่มขึ้น

ไม่ต้องตกใจอยู่ดีวันหนึ่งห้าร้อยลงมาเหลือห้าสิบบาทถูกหรือเปล่า

รีบขายใจเย็นนะเขามีการลดราคาพาเฉยๆนะครับ
ทีนี้ถ้าเกิดมาดูบ้านเราเนี่ยใช่พี่เนทสังเกตช่วงก่อนสองสามวันก่อนเนี่ย
เลขออกมาแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ระดับประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอืม
ซึ่งเป็นไปตามคาดนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับ
ประกาศออกมาอยู่ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเปรียบเทียบกันกับโห คิว สี่ ของปีก่อนนะ ปี ห้าเก้า นี่ สามเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนนี้ มา ครับ โอ้
สี่ คือในในกราฟที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับ
จาก สาม เศษๆมา สี่เปอร์เซ็นต์นะฮะล่าสุด สี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์เนี่ยของปีที่แล้ว

ก็น่าสนใจว่าปีนี้ มันจะดีกว่าปีที่แล้วหรือเปล่า อืมโอ้ผมว่าหลายๆคนเนี่ย
คนก็คาดว่าอย่างน้อยๆปีนี้ สี่เปอร์เซ็นต์ต้องไม่ต่ำแน่ๆละ
แต่จะ สี่จุดหนึ่ง หรือ สี่จุดสอง เนี่ยอันนี้ต้องตามลุ้นดูครับ
ซึ่งตัวแปรสำคัญก็จะน่าจะเป็นเรื่องของการบริโภคในประเทศครับ

แต่ล่าสุดนี้เอาผมเอาข่าวมาฝากก่อนน้องมาร์คพูดถึงวอลมาร์ท

คอรมอนี่อนุมัติงบอีก หกพัน ล้านนะ
เสริมความแข็งแกร่งทางด้านให้กับกระทรวงดิจิทัลและกระทรวง พาณิชย์นะ ครับ
ก็จะไปตามประมาณ สิบเก้า โครงการ
โอ้คือลงทุนเรื่องของ สี่จุดศูนย์ เต็มที่
ใช่นะครับ เพราะฉะนั้น อ่า
ก็จะลงไปถึงโปรเจกต์อะไรบ้าง
ครับ แต่ตัวเลขตัวหนึ่งที่ต้องติดตามต่อก็คือ
เงินเฟ้อใช่ไหมน้องมา อ่าค่าจ้างก่อน ใช่ครับ

ก็ต้องตามเรื่องว่ากำลังซื้อในประเทศจะฟื้นตัวไหมนะครับ
เพราะว่าถ้าดูจากสไลด์เนี่ยมันมีรายงานว่า
ค่าจ้างแรงงานเฉลี่ยเนี่ยทั้งภาคการเกษตร
นอกภาคการเกษตรบ้านเรานะครับยังไม่ได้ฟื้นตัวเท่าไหร่ นะครับ
อันนี้เป็นตัวแปรสำคัญว่าเรื่องของราคาสินค้าเกษตรหมูเห็ดเป็ดไก่
ถ้าปรับเออไม่ได้ตกมากนักช่วงที่ผ่านมา
ถ้าสามารถปรับตัวขึ้นสูงได้
คนเกษตรกรต่างๆก็จะมีเงินในกระเป๋ามากขึ้น
ส่วนเรื่องเงินเฟ้อครับพี่เนท มาดูเลยครับเงินเฟ้อเป็นไงบ้างครับน้องมาร์ค
ก็ช่วงที่ผ่านมาถือว่าปรับตัวขึ้นมาได้นะฮะ
ก็ถือว่าปรับตัวมาตั้งแต่โอ้โหช่วงก่อนเนี่ยปี ห้าเจ็ด เนี่ยต่ำมาก นะครับ ตอนนี้ปรับตัวขึ้นมาละครับผม
ดงว่าคนกล้าจับจ่ายใช้สอย มากขึ้น กล้าจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นนะครับแต่หลักๆเนี่ยก็คือเรื่องของพลังงานด้วยละฮะ
ที่มันปรับตัวขึ้นสูงมาช่วงที่ผ่านมา
อ่านะครับเพราะเราต้องติดตามตัวเลขเหล่านี้นะครับ เพราะว่าจะช่วยผลักดัน
บอกแง้มเล็กๆนะครับทางธนาคารกรุงเทพเนี่ยมีบทวิจัยออกมานะเขาบอกว่า
น่าจะได้ถึง๔๒หน้าโดยชีวิต
ก็พอสมควรนะถือว่ารู้เลยแหละของสำหรับปีนี้
นะครับช่วงนี้ก็เป็นสาระดีๆที่ฝากไว้กับท่านผู้ชมนะครับ